แล้วก็ตั้งคำถามไปที่คนที่ไม่ค่อยเคารพกฎจราจร

มันรู้ได้ไงอะ นั่นเห็นไหมลูกศรสีเหลืองอะ

ตอนแรกพี่ก็ว่าโอ้โหปุ้ยถามแรงว่ะ

จริงนะ จริงชาวเน็ตตั้งคำถามมาฝากถาม
คนที่ไม่ค่อยเคารพกฎจราจรเนี่ย
คุณเนี่ยไปข้ามในที่ที่ห้ามข้าม

แล้วหมามันยังเคารพกฎจราจร

เจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์ต้นเรื่องเนี่ย

คนเข้าไปดูเยอะมากแล้วจะบอกว่าหมาหมู่เคารพกฎจราจรนะคะ อยากถามจะไปไหน
กัน ค่ะ ยกพวกไปไหนกัน เออแล้วจุดประสงค์ของเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะฝากเตือนคนที่
ฝ่าไฟแดงหรือข้ามถนนไม่รอไฟสัญญาณ

รับรองว่าอุบัติเหตุในไทยลดลงอย่างรวดพลาดแน่นอน

สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราขับรถอย่างถูกต้อง
ตามกฎจราจรคือต้องไปสอบใบขับขี่